คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
กรณีพนักงานชาวพม่าที่ทำงานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
ชื่อว่านายโอก้าอายุสี่สิบเอ็ดปี
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของรีสอร์ทแห่งนี้บันทึกภาพเอาไว้ได้
นายโอก้าเนี่ยถูกผู้ชายสามคนในคลิปภาพนี้นะคะ
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ล่าสุดนายโอก้าเสียชีวิตแล้วด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ
จะเห็นว่าผู้ชายสามคนเหมือนกับนับเงิน
แล้วก็คุยอะไรบางอย่างกับนายโอก้าพนักงานชาวพม่านะ
กับภรรยาด้วยแล้วก็เนี่ย
ตบไปที่หัวอย่างเงี้ยแล้วรุมทำร้ายแบบเนี้ย
โอ้โห เนี่ยดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณทุ่มครึ่ง
สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะรีสอร์ทนี้อยู่ที่
ตำบลบึงประทูอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
คือเหมือนกับเอามือแบบฟาดเขาที่กกหูของนายโอก้าจนเขาล้มอะ
ส่วนอีกสองคนก็เตะซ้ำกระทืบซ้ำจนเขาสลบอะดูสิครับ
แล้วก็ออกไปกันเนี่ยเรื่องนี้นะคะเจ้าของรีสอร์ท
ชื่อว่านางพันธนันไมลี่อายุสามสิบเก้าปี
บอกว่าได้พานายโอก้าอายุสี่สิบเอ็ดปีที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพนกรดเมื่อยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
เพื่อเอาผิดกับผู้ชายที่มารุมทำร้าย
คือตอนแรกนายโอก้าบาดเจ็บก็คือมีแผลแตกที่หางคิ้วด้านขวาเย็บไปสามเข็ม
แล้วปากเนี่ยเย็บอีกเก้าเข็ม
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าวันเกิดเหตุนะคะ
ในสามผู้ชายที่อยู่ในคลิป
เขาโทรศัพท์ไปจองห้องพักห้าห้องตั้งแต่ช่วงสาย
จนถึงเวลาผู้ชายกลุ่มนี้มาขอกุญแจห้องพักที่จองเอาไว้
นายโอก้าเป็นพนักงานรีสอร์ทก็เลยขอเก็บค่าเช่าห้องก่อน

แต่ผู้ชายกลุ่มนี้ไม่พอใจ
ไม่พอใจที่นายโอก้าขอเก็บค่าเช่าห้องก่อน
แล้วก็ด่านายโอก้าแบบหยาบคล้าย
หาว่าแบบไม่ให้เกียรติกันเลยมาเก็บค่าเช่าก่อนแบบนี้
ไม่รู้เหรอว่าเขายิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็อวดความยิ่งใหญ่เลย
แล้วก็นายโอก้าเผลอก็เลยรุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปภาพอะค่ะ
อันนี้ก็คือที่ถูกทำร้ายเมื่อสิบแปดพฤษภาคม
แจ้งความไว้ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม แต่ไปแจ้งความยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับซึ่งตอนที่ไปแจ้งความเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่แจ้งความกันแล้วนะครับ นายศักดิ์ชัยหมู่เจริญ
วัฒนาอายุห้าสิบสองปีคือชายที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ทำร้ายคนแรกเลยครับท่านผู้ชมครับ
ก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับ
นี่ฮะคนนี้ฮะ โดยนายศักดิ์ชัยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาโทรจองห้องที่รีสอร์ทเอาไว้
แต่พอไปถึงปรากฏว่าพนักงานที่เป็นชายชาวพม่า
กลับพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ยอมให้เข้าพัก

เหตุจากเริ่มต้นเลยนะครับ คือตอนแรกอะคือผมโทรไปจองห้อง วัน
นั้นน่ะคือพอดีมี ชนไก่ก่อนจะชนไก่หนึ่งวันอะผมเข้าไป เข้าไปโทรเข้าไปจองห้องแล้วผมบอกว่าเออถ้ามีไอ้คนที่ใช้ บอกว่ามาจากสนามไก่เงินไก่ทองอะเข้า
มาพักให้เปิดห้องให้เขาเลยนะ เดี๋ยวผมจะไป ตามไปจ่ายแล้วทีนี้เห็นว่าพนักงานอะเขาบอกว่าไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะให้เข้า
ทีนี้ผมก็เลยโทรไปอีกรอบนึงว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวพอดีเฮียยุ่งอยู่เฮียติดธุระอยู่
สักประมาณสามสิบนาทีเฮียเข้าไปจ่าย
แล้วคือไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็คือผู้หญิงเป็นพม่าครับ
พูดจาก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เรื่องสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วทีนี้สักพักผัวรู้สึกจะเป็นผัวเขาเข้ามา
แล้วก็พูดว่าถ้าพี่ไม่มาไม่ต้องไม่ให้ใครเข้าสักคนอ่า
คือเนี่ยประมาณว่าบอกพูดกันไม่รู้เรื่อง

เขาแล้วก็นายศักดิ์ชัยผู้ต้องหาเนี่ยนะบอกว่าก็

แล้วก็รีบกลับเข้ามาที่รีสอร์ทนะครับ

แต่ที่ลงไม้ลงมือก็เพราะโมโหที่
นายโอก้าเอามือมาปัดกุญแจนะครับ
ขณะที่นายโอก้านะตอนที่ไปให้ปากคำให้การกับตำรวจนะฮะ
เพราะว่าทางเจ้าของรีสอร์ทพาไปแจ้งความเมื่อยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะ
วันนั้นเขาก็มาให้ปากคำในวันรุ่งขึ้นอีกทีหนึ่งคือยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ
ทีนี้การนัดจะให้ปากคำกันเนี่ยในวันรุ่งขึ้นคือยี่สิบสองพฤษภาคม
ปรากฏว่านายโอก้าอาการไม่ค่อยดีฮะ
มีปวดศีรษะรุนแรง
เจ้าของรีสอร์ทต้องพาไปโรงพยาบาลบรรพฤษภิษัย
แต่อาการก็ยังไม่ดีอีกนะกินอะไรไม่ได้ไม่มีแรง
โรงพยาบาลบรรพฤษภิษัยก็เลยต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
จนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้ยี่สิบสามพฤษภาคม
นายโอก้าได้เสียชีวิตลงซึ่งแพทย์ระบุว่า
เกิดจากภาวะชักจากเกลือแร่ในเลือดผิดปกติ
แต่สาเหตุอย่างละเอียดต้องรอผลชนะสูตร
ซึ่งจะออกมาอีกประมาณสองสัปดาห์ ค่ะ
นายโอก้าก็บอกกับเจ้าของรีสอร์ทแค่ว่าปวดหัวขอลางานได้ไหม
เจ้าของรีสอร์ทก็เลยพาไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ความจริงนัดให้ปากคำกับตำรวจ
แต่ยังไม่ทันได้ไปให้ปากคำกับ ตำรวจ ครับ ใช่ ค่ะเจ้าของรีสอร์ทก็ได้มีการโพสต์
แสดงความเสียใจใน เฟซบุ๊ก นะคะแล้วก็พูดถึงกำหนดการการสวดพระอภิธรรมและพิธีฌาปนกิจศพนายโอก้าด้วย
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าของรีสอร์ทนางพัฒนันนะคะ
ก็นำศพในโอก้าไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองมะขามจังหวัดนครสวรรค์
สวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืนนะคะ ชาปนกิจพรุ่งนี้
แล้วก็บอกกับนักข่าวว่าอยากให้คนที่ทำร้ายนายโอก้าเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
ส่วนคนที่มาทำร้ายคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะมาช่วยเหลืออะไรในงานศพ
หรือว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรมาช่วยก็ประสานผ่านตำรวจก็แล้วกัน
ภรรยาของนายโอก้าก็ยังทำงานอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือส่งเสียลูกของนายโอก้าให้ได้เรียนหนังสือต่อไป
นายศักดิ์ชัยพอรู้ว่านายโอก้าเสียชีวิตเนี่ย
นายศักดิ์ชัยคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็บอกว่าเสียใจนะคะ
แต่การเสียชีวิตจะเกี่ยวกับการกระทำของเขาหรือเปล่าเนี่ยขอไม่พูดถึง

คือเขาก็คงจะมองว่าเขาทำร้ายนายโอก้าเมื่อสิบแปดพฤษภาตอนค่ำ

โอ้แต่เพื่อนก็ไป ไปอะไรอีกนะที่มาอีกสองคน กระ
แต่นายโอก้ามาเสียชีวิตยี่สิบสาม
เมื่อวานนี้ก็เลยบอกว่ามันจะเกี่ยวกับผมหรือเปล่า

ค่ะแต่เจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจสอบให้เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวรู้ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกเมธีถาวรร้อยเวรสอบสวนสพนกรดก็เลยบอกว่า
ต้องรอดูผลการชนะสูตรอย่างละเอียดของคุณหมอนะคะที่วินิจฉัยว่านายโอก้าเสียชีวิตเพราะอะไร
มีการเกิดโรคแทรกซ้อนแล้วเสียชีวิตหรือเปล่าหรือถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายกับคู่กรณีทั้งสามคนนะคะแต่ถ้าหากว่าการเสียชีวิตเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายจริง
ทีนี้แหละข้อหานักก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ